เมื่อวานนี้ที่สพเมืองนครสวรรค์นะคะนายพิษณุทรัพย์สินอายุสี่สิบเจ็ดปี
ไปร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจค่ะ
บอกว่าลูกชายที่ชื่อว่านายถัปกรทรัพย์สินอายุสิบห้าปี
ไปอยู่เพื่อศึกษาและเตรียมตัวสอบนักเรียนในร้อยที่สถาบันแห่งหนึ่ง
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ตอนแรกเนี่ยอาการโคม่าน่าเป็นห่วง
แล้วคุณหมอบอกว่าลูกชายได้รับความบอบช้ำ
ทั้งอวัยวะภายนอกและภายใน
คุณพ่อก็เลยบอกว่าอาการบาดเจ็บนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะว่าลูกชายไปเรียนอยู่ที่นี่ไปอยู่ที่สถาบันแห่งนี้สองปีแล้ว
คุยกับทางครอบครัวตลอดแต่ว่าล่าสุดเนี่ยลูกชายกลับมาบ้านดูซึมผิดปกติ
เหมือนมีอะไรเปลี่ยนไปบางอย่าง
แล้วก็สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาคุณพ่อบอกว่าเพิ่งรู้ว่าลูกเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็อาการเนี่ยนะคะมีรอยบาดเจ็บที่ศีรษะมีรอยเย็บเจ็ดเข็มแขนขวาหัก
แล้วคุณหมอบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยเพราะว่าอวัยวะภายในได้รับการกระทบกระเทือน
บอบช้ำอย่างหนักอะค่ะคนในครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่บอกว่าตกใจอะช็อกเกิดอะไรขึ้น
พอถามทางโรงเรียนกวดวิชานี้เขาก็ตอบแค่ว่าลูกชายพ่อเนี่ยเล่นกับเพื่อน
แล้วพลาดไปสะดุดกระแทกกับราวบันไดจนหัวแตกแขนหัก
แต่พ่อสงสัยว่าเหตุการณ์นี้จริงแล้วลูกชายหัวแตกแขนหักตั้งแต่เก้ามิถุนายน
ทางโรงเรียนกวดวิชาหรือว่าทางสถาบันยึดโทรศัพท์ลูกชายไม่ให้โทรไปบอกที่บ้าน
ปล่อยให้นอนรักษาตัวอยู่ที่สถาบันจนช็อกหมดสติอุจจาระปัสสาวะราชถึงส่งโรงพยาบาล
และสุดท้ายลูกชายของคุณพ่อเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งวันนี้ทางครอบครัวได้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดส้มเกลี้ยงอำเภอเมืองตากจังหวัดตาก
คุณพ่อก็เลยบอกว่าสงสัยมากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไง
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบเพื่อให้เกิดความกระจ่างหน่อยค่ะ

ใช้อะไรไป ไปไปลนหรือว่าไป ไปกระแทกหรือว่าไป ทำให้มันมีเป็นแผลครับ
ซึ่งตรงนั้นอวัยวะเพศของน้องมีแผล
ผมอยากให้คนที่ ทำร้ายหรือว่าทำน้องเป็นอย่างนี้
อยากให้ ทาง ดำเนินการด้านกฎหมายให้ถึงที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้นะคะ
ซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะที่อำเภอเมืองนครสวรรค์เปิดเป็นโรงเรียนเหมือนกับ
ติวเตอร์กวดวิชาเตรียมทหารอะไรแบบนี้ค่ะ

ก็มีตำรวจสพเมืองนครสวรรค์ไปตรวจสอบด้วย
ก็ไปพบกับเพื่อนของนายทัพกรผู้เสียชีวิตนะคะ
เพื่อนของน้องชายแดนนะคะผู้เสียชีวิตชื่อเล่นชื่อน้องชายแดนนะ

เขาเป็นคนเข้าไปช่วยเหลือน้องชายแดนในวันเกิดเหตุนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าน้องชายแดนไปเล่นหยอกล้อกับเพื่อนที่เรียนด้วยกันตามปกติ

เพื่อนเนี่ยเล่นทับตัวกันเป็นชั้น ตามภาษาเด็ก
เล่นกันเสร็จน้องชายแดนก็แยกตัวออกไป
เพื่อนคนนี้ก็เดินไปหลังบ้าน
แล้วก็เห็นว่าน้องชายแดนไปนั่งขดตัวอยู่กับบันไดหลังบ้าน
สภาพเหมือนไม่ได้สติ มีแผลแตกที่หัว
ก็เลยเรียกครูมาดูช่วยกันล้างแผล
แล้วก็รีบพาน้องชายแดนส่งโรงพยาบาล
ก่อนนั้นเราเราเล่นกันครับ
ก็เล่นเล่นกันแบบว่ามีหนึ่งคนเข้าไปแท็ก

มีสองคนครับเข้าไปแท็กปุ๊บมีคน มีคนล้ม
ปุ๊บแล้วอีกที่เหลือไม่รู้กี่คนนะ
ก็จะวิ่งเข้ามานอนทับกันหลายคนเป็นชั้นไป
พอก็จะเล่นกันหลายคนครับตอนนั้นไม่รู้ว่าคนที่เท่าไหร่แล้ว
พอถึงตาน้องน้องเขาเนี่ย
เหมือนเขาว่าพอลงทับไปปุ๊บน้องเขาดิ้นหลุด
พอน้องเขาดิ้นหลุดปุ๊บเขาก็วิ่งวิ่งขึ้นบ้าน
แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปหรือยัง
ผมพอผมตามมาที่หลังเนี่ยคือผมเป็นคนวิ่งไล่ตามเขาอ่า
เหมือนแบบว่าจะจับเขามาเล่นต่ออะไรประมาณนี้ครับ
เพราะว่าอุปนิสัยเขาเนี่ยว่า เขา
เขาเรียกว่าเหมือนเขาทำคนอื่นได้
พอคนอื่นเขาจะทำเขาเนี่ยเขาเหมือนไม่พอใจอะไรอย่างนี้
อยู่ที่นี่เขาเหมือนว่า พวกเราจะไม่ต่อยกันแล้ว
เพราะว่าเหมือนมีอาการการต่อยกัน
พี่นัทเขาจะทำโทษนะพวกเราก็จะกลัวกันเป็นพิเศษ
เพื่อนของน้องชายแดนคนนี้เขายืนยันนะคะว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีการทะเลาะทุบตีใช้ความรุนแรงอะไร
เพราะว่าที่โรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้เขามีกฎระเบียบชัดเจน
ถ้ามีเรื่องทะเลาะกันชกต่อยกันต้องถูกไล่ออกทันที
แต่การไปเรียนที่โรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้เหมือนกับว่าเขาไปอยู่กันเลยค่ะ
ไปอยู่รวมกันกับเด็กหลายคนที่ไปกวดวิชาด้วยกัน
มีสิบกว่าคนนะที่เขาไปอยู่รวมกัน
แล้วก็เรียนแบบกวดวิชากันไปด้วยอะไรแบบนี้
ก็จะมีติวเตอร์ที่เขารับทำแบบนี้ฮะทำเป็นลักษณะเหมือนกับสถานที่กวดวิชา
ก็จะติวให้เด็กแล้วก็พาเด็กไปสอบเข้าโรงเรียนในร้อย
แต่ถ้าฟังจากที่เพื่อนของน้องเล่าให้ฟัง
เนี่ย อันนี้น่ากลัวนะเด็กต้องฟังกันไว้นะ ค่ะ

นายนัทพลถาวรพิบูลหรือว่าครูนัท
ชี้แจงว่าแบบนี้ครับบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุตัวเอง
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายแดน
จนมีเด็กมาเรียกบอกว่าน้องชายแดนหัวแตกเลือดอาบ
ก็เลยช่วยกันเอาน้ำเกลือมาล้างเลือดแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
ตอนนั้นน้องชายแดนยังได้สติอยู่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ชายแดนบอกว่าชนราวบันไดซึ่งอาการตอนนั้นก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมาก
แต่น้องกำชับว่าไม่ต้องโทรบอกพ่อกับแม่นะ
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้มาเรียนที่นี่อีก เพราะว่า เลือดตกยังออกเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้
คืนวันที่น้องชายแดนบาดเจ็บคือคืนวันที่เก้ามิถุนายน
หลังพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็นำกลับมาพักผ่อนที่บ้านเหมือนเดิม
ก็คือบ้านที่เขาติววิชาแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
มีใบรับรองการตรวจภายในว่าไม่พบบาดแผลอะไรในร่างกาย
วันที่สิบมิถุนายน น้องก็ยังมานั่งเรียนหนังสือส่งงานตามปกติ
นั่งเล่นนั่งกินข้าวกับเพื่อน
มาถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนน้องชายแดนมีอาการอุจจาระปัสสาวะ
ราดออกมาแบบไม่รู้ตัว ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล อืม
พร้อมกับโทรบอกพ่อกับแม่ของน้องทันที
ซึ่งพอรับรู้ได้ว่าพ่อไม่ค่อยพอใจ
ตัวเองก็รู้สึกผิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
และไม่โกรธที่พ่อกับแม่ของน้องชายแดนจะกล่าวหาว่า
ตัวเองเป็นคนซ้อมหรือว่าทุบตีเด็กยืนยันว่าไม่ได้ทำ
เพราะถ้าหากทำจริงทำไมน้องชายแดนกับเด็กอีกหลายคน

หากมีโอกาสอยากพูดคุยทำความเข้าใจกับครอบครัว
และไม่อยากดำเนินคดีไม่อยากดำเนินคดีอะไรด้วย
ไม่หนักครับคุยกันปกติเลย
คือแค่มีการเอาแกก็เอาผ้าปกหัวไปอย่างนี้ครับ
ในเรื่องทะเลาะกันอาจจะไม่มีนะครับ
อันนี้คือชัวร์แน่นอนว่าถ้าที่เนี่ยกฎเหล็กเลยคือถ้าต่อยกัน
คือเราไล่ออกทั้งคู่เราไม่เก็บไว้อยู่แล้ว

คือแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอแผลเจออะไรเนี่ยก็คือเราต้องเรียกเรียกมาถามอยู่แล้วว่าเป็นเพราะอะไร
นะครับแต่น้องก็ยินก็คือคุยกับน้องว่ามีใครทำอะไรไหม
เพราะว่าเล่นอะไรกันเราก็ถามอย่างนี้บอกผมผมวิ่งชนบันไดเขาก็ตอบผมแค่นี้นะครับ
หลังจากนั้นมันมีร่องรอยที่ช่องท้องมัน
ไม่มีครับผมเป็นคนอาบน้ำให้น้องก่อนวันที่จะไปส่งโรงพยาบาลวันอังคาร
ตรงนี้ไม่มีรอยช้ำอะไรเลยครับมีแค่ตรงด้านหลังที่ที่น้องบวมนี่ไม่รู้ว่าเกิดจาก
อะไรนะครับ คือน้องบอกกับเราบอกว่าพี่พี่อย่าโทรบอก เราได้แจ้งพ่อแม่น้องเขาไหมฮะ
พ่อพ่อผมได้ไหมพ่อแม่ผมได้ไหมผมไม่อยากออก
ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ผมรู้เรื่องนี้เขาต้องเอาผมออกเลยผมก็คงไม่ได้เรียน
คือเราถามว่าผมทุบตีเด็กไหมผมไม่เคยทุบตีเด็กอยู่แล้วแต่ถ้าตีก้นอะผมตี
เพราะว่าพ่อแม่เป็นคนให้สิทธิ์เราเองแล้วเราก็ได้แจ้งแจ้งอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าน้องมีการทำผิดตามตาม
สิ่งที่เราคุยกับเขาเนอะเราเราก็คือเราก็จะตีแค่ก้น
อาจจะมีลามไปถึงถึงต้นขาบ้างนิดหน่อยเพราะว่าจังหวะที่ไม้มันลง
เราก็อาจจะคอนโทนไม่ได้ก็คือก่อนหน้าที่น้องจะหัวชนบันไดเนี่ย
เรียกมาตีแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าน้องได้ด่าแม่ในบ้านนะครับ
คือน้องจะท่องศัพท์แต่แม่ผมเนี่ยทำกับข้าวอยู่นะครับ
แม่ยายผมทำกับข้าวอยู่เขาสะบดขึ้นมา ท่องกับใคร
เด็กก็มาบอกเราเราก็ไม่ได้รับรู้ได้ยินเอง
คือแม่เขาได้ยินกับเด็กได้ยินเด็กก็เลยมามาแจ้งเรา
ก็คือตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโทษหนักก็ได้แจ้งเขาแล้วว่าเฮ้ย
เองทำแบบนี้เองผิดแล้วก็พี่ตีเรายี่สิบทีนะ
คือตีที่ก้นยี่สิบทีโอ้โหผมเสียใจมากทุกวันนี้ผมนอนได้ไม่เกินสองชั่วโมง
คือคือคือวันนี้เรารู้แล้วว่ายังไงก็คือมีข่าวแน่
พอเห็นข่าวเริ่มขึ้นเฟซบุ๊คผมก็รออยู่ที่บ้านเลย
ผมก็ไม่ได้ไปไหน ฟังจากครูนัทเจ้าของบ้านที่กวดวิชา
เข้าโรงเรียนในร้อยเนี่ยนะ ก็แสดงว่าก็ไม่รู้เหมือนที่คุณภูริพัฒน์บุญนินได้คุยกับเพื่อนของเด็ก
เพื่อนบอกว่าเนี่ยเล่นนอนทับกันเนี่ยทับกันเป็นชั้นชั้นชั้นชั้นชั้นเนี่ย
ค่ะ แต่ครูนัทที่พูดถึงลักษณะก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไหม ค่ะ
ส่วนการชนะสูตรของแพทย์โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ที่ตรวจชนะสูตรนะครับ
พบว่าสาเหตุการตายเกิดจากบาดเจ็บ อาการบาดเจ็บของตับอ่อน
จากการกระทบต่อช่องท้องโดยตำรวจได้นำสาเหตุการตายไปประกอบสำนวนคดีแล้ว
เดี๋ยวจะเรียกเด็กที่อยู่ในบ้านรวมถึงครูนัทมาสอบปากคำนะฮะ
คดีอยู่ที่สพเมืองนครสวรรค์ เพราะว่าตำรวจบอกว่าจากการพูดคุยเบื้องต้นเนี่ย
ข้อสงสัยอยู่ ค่ะ รวมทั้งเรื่องบาดแผลในร่างกายของน้องชายแดนเนี่ย
มันยังมีเรื่องของข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีนี้อยู่ อืมแล้วตำรวจก็บอกว่า
เวลากลุ่มเพื่อนที่เขาอยู่ในบ้านพักของสถาบันกวดวิชาแห่งนี้
เขาคุยกันนะคะ ตำรวจก็บอกว่ามันก็มีพิรุธบ้างอะ
เช่นเขาอยู่กันเป็นสิบกว่าคน ช่วงจังหวะที่น้องชายแดนเกิดอุบัติเหตุ
ตกบันไดหรืออะไรก็ตามอะทำไมไม่มีใครเห็นเลย
ช่วงเวลาตรงนั้นอยู่ไหนกันหมดหรือถ้าเล่นซ้อนทับทับทับกันจริง
แล้วเกิดแบบมีอาการขึ้นมาเนี่ย ทุกคนก็ต้องบอกตรงกันสิว่าเออเล่นแบบนี้นะ
แล้วน้องชายแดนมีอาการนะแต่ทุกคนก็ให้ข้อมูลไม่ตรงกัน
คือเรียกมาสอบทีละคนเดี๋ยวก็รู้อะ ถ้าคนนี้บอกผมไม่ได้ทับ
คนนี้ทับคนนี้ไม่ได้ทับอะไรมันดูมั่วไปหมดเนี่ย
แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติ ค่ะ